ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าท่านอยู่ที่ไหนเพราะว่าอย่างที่เคยบอกแล้วว่าหลวงพี่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยว่า เฮ้ยยกพระเหรอยกพระเหรอ เอาเลยช่วยเถอะเฮ้ยยกพระยกพระ
โปรดติดตามตอนต่อไป